สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
ใกล้สิ้นเดือนสิงหาคมแล้วแต่ปริมาณฝนยังคงน้อยอยู่เลยค่ะ
แม้ว่าช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาบ่อยขึ้นช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
แต่เป็นฝนแบบมาไวไปไวค่ะ
ช่วงนี้ร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
รวมถึงพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านทำให้ฝนทางตอนบนของประเทศ
เยอะกว่าพื้นที่ภาคอื่นอื่นนะคะและคาดการณ์กันว่ากลางเดือนหน้า
ร่องฝนจะขยับลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศ
และช่วงนี้แหละค่ะถือว่าเป็นโอกาสที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้
ช่วงฤดูแล้งปีหน้าค่ะ ค่าเฉลี่ยของฝนวันนี้อยู่ที่
ร้อยละยี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่พื้นที่ริมทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ตอนบนจุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยวันนี้อยู่ที่
สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสก่อนที่ฝนจะตกลงมา
อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะพื้นที่กรุงเทพมหานครฝนเยอะค่ะ
วันนี้ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
เผื่อเวลาการเดินทางด้วยนะคะ วันนี้พื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที
จังหวัดอุบลราชธานีตีห้าสี่สิบสี่นาทีค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้สระผมทุกครั้งหลังจากที่ตากฝนด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการชำระล้างเชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับละอองฝนค่ะ